เรื่องของฟุตบอลกันก่อนแต่ฟุตบอลที่จะพูดถึง

เขามีการวางแผนกันเพื่อที่จะไปถึงรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกให้ได้

ล่าสุดเขาก็ตั้งประธานเทคนิค
ซึ่งการตั้งประธานเทคนิคในครั้งนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะดึงฟิเลปทรูซิเย่นะคะ
เป็นกุญสือชาวฝรั่งเศสเข้ามาวางระบบฟุตบอลของเวียดนามในฐานะประธานเทคนิค
ซึ่งในฐานในการดึงเข้ามาในครั้งนี้นะคะ
หมายก็คือไปสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพัน

ก็คือจะเข้ามาวางแนวทางของฟุตบอลเวียดนามทั้งหมดนะคะ
โดยเฉพาะการพัฒนาในระดับเยาวชน
ซึ่งตำแหน่งนี้ถ้าเทียบกับฟุตบอลไทยก็คือ
เพื่อหาผู้ที่เหมาะสมในการทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ค่ะ
ก็ดูอายุนะครับคือแก่ไปเยอะ
แต่ว่าประสบการณ์ก่อนอันนี้เคยคุมญี่ปุ่นมา
ได้แชมป์เอเชียของญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลก
ดังนั้นการมองของเวียดนามครั้งนี้
ก็น่าจะเป็นการวางระบบเพื่ออนาคต
เราตั้งเป้าไปบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก
เวียดนามตั้งเป้าไป สองพันสามสิบ

แต่ว่าผลงานเขาตอนนี้ ดีกว่า ดีนะ
เรานะครับ เอามาดูชุดปัจจุบันของเขาก่อนนะคะชุดปัจจุบันของเวียดนามนะคะเยาวชน
คุณซื้อชาวเกาหลีใต้ซึ่งหลังจากนี้หลังจากแต่งตั้งประธานเทคนิค
ทูซิเย่ก็จะทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายของทีมชาติในแต่ละชุด
เพื่อที่จะได้ต่อยอดแต่ละขั้นแต่ละขั้นเพื่อไปถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้

ก่อนหน้านี้ทุซิเย่ก็เคยส่ง ประวัติการทำงานของตัวเองมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเหมือนกัน
เพื่อที่จะขอเป็นกุญสือทีมชาติไทยในการคัดเลือก
คืออยู่ในโผล่ที่พิจารณามีการพูดคุยกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ลงตัว
ค่าเหนื่อยตอนนั้นถ้าผมใจให้ผิดก็ไม่ถึงหนึ่งล้าน
แล้วเคยวนเวียนจะมาคุมสโมสรในไทยด้วยเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็มาจบที่เวียดนาม
ในที่สุดตอนนี้นะครับต้องดูว่า จะเป็นอย่างไรในอนาคตที่เวียดนามนั้นวางเป้าหมายแบบจริงจังชัดเจนเพราะว่าผลงานโดดเด่นมากนะครับ
ผลงานเวียดนามเนี่ยชุดเยาวชนที่จะต่อยอดถึงชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ยการส่งต่อมีความต่อเนื่องมาก อืม
แต่ว่าเข้ารอบไปแน่นอนมันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมาก ที่สุดแล้วของเราช่วงหลังนี้ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ ชิงแชมป์โลกนี่ก็ที่สุดแล้วนะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็มีความเป็นไปได้นะ ว่าเขาจะไปถึงเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องอย่าหยุดพัฒนาเหมือนกัน
แต่พวกเราจะกลัวกันเองในการทำงานนี่แหละ
สุดท้ายแล้วเนี่ยหน้าที่ของใครใครต้องรับผิดชอบ
ตรงนี้ทราบกันหรือเปล่าประชุมกันออกมาแล้วเนี่ย
แบ่งหน้าที่กันออกมามีความเกรงใจกันมากน้อยแค่ไหน

ซึ่งเวียดนามก็จะเจอกับเรานะคะในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับนะ
เพื่อที่จะพาทีมชาติเวียดนามไปเก็บตัวที่นั่นนะคะ
ในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคมหลังจากวีลีกสิ้นสุดลง
แล้วก็จะค่อยประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อผู้เล่นสุดท้าย
ผสมกับชุดใหญ่ที่มีประสบการณ์
หมายของเขาก็คือจะต้องคว้าแชมป์มาครองให้ได้
เกมแรก สิบ พฤศจิกายนจะเจอกับลาวค่ะ